ต้องบอกเลยว่าเหล่าคนในวงการบันเทิงเบื้องหน้า
ผันตัวไปทำงานเบื้องหลังหลายต่อหลายคนค่ะ
หนึ่งในนั้นรวมไปถึงพี่หน่อยบุษกรด้วย
ซึ่งเธอคนนี้นี่แหละก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ค่ะซึ่งพี่หน่อยบุษกรเองก็บอกนะคะว่า

แต่ว่าก็พร้อมที่จะพัฒนาฝีมือ
เธอบอกอย่างนี้ค่ะว่างานนี้เป็นงานที่เธอรักเธอสู้สุดใจอยู่แล้วค่ะ
ผลิตละครออกสู่สายตาคนดูมาแล้วหลายเรื่อง

ที่มักถูกวิจารณ์ว่าแป๊กไม่เป็นท่า
แถมยังมีเสียงตำหนิจากเหล่าผู้ชมตามมาอีกมากมาย
งานนี้เจ้าตัวยอมรับตรงว่าเกิดอาการท้อ

และจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อย
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับกำลังใจที่ดี
จากทางผู้ใหญ่และคนรอบข้างอยู่เสมอ
ส่วนกระแสที่นำไปเปรียบเทียบกับผู้จัดมือทอง

เผยว่าเข้าใจกระแสในวงการเป็นอย่างดี
และเธอกับสาวแอนก็ไม่เคยคิดที่จะแข่งกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่พี่กดดันทุกเรื่องแหละพี่พูดตามตรงพี่พูดตามตรง
คือเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ
มันก็พยายามตอบโจทย์สิ่งที่
ใครเคยคอมเมนต์เคยว่าอะไรเราก็
เราก็เอามาปรับนะคะ

อะไรอย่างนี้ ท้อถึงขั้นเคยแบบอยากเลิกแบบทำเลยไหมคะ

คือเคนก็จะบอกว่าถ้าไม่อยากทำก็นั่น
ถามตัวเองว่ามีความสุขหรือเปล่าที่เราทำ

คนไม่ชอบเราก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงอะไรอย่างนี้

ก็มันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก
ก็คุยแหละก็เจอกันแหละก็คือแบบมัน
คือเราทำไม่เหมือนกันความชอบไม่เหมือนกัน
แต่เราไม่น้อยใจใช่ไหม